ไปสามเซตรวดจากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ

แต่ว่าสุดท้ายก็ต้านทานความแข็งแกร่งไม่ไหว
แพ้ไปศูนย์ต่อสามเซตหล่นไปเล่นในรอบจัดอันดับห้าถึงแปดครับ
อเล็กบอลชายชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชียนัดชี้ชะตาในรอบ แปด ทีมสุดท้าย
โดยสถิติก่อนหน้านี้ทีมไทยไม่เคยเอาชนะเกาหลีใต้ในรายการนี้ได้เลย
เกมนี้โค้ชยุ่นมนชัยจัดผู้เล่นชุดหลักลงสนามทั้งภูสิทธิ์โพนรินทร์ กันตพัฒน์คุณมีรวมถึงกิติพงศ์สุขศาลา
เซตแรกทีมไทยยังไม่นิ่งพอ แม้จะมาทำคะแนนในช่วงปลายเซตแต่ก็ไม่ทัน

ที่สองทีมไทยยังคงมีข้อผิดพลาดขณะที่เกาหลีใต้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม
ตบเอาชนะไปอีก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ
เซตสุดท้ายทีมไทยมีฮึดทำคะแนนแซงขึ้นมาที่ ยี่สิบสองต่อยี่สิบ
แต่เกาหลีใต้กลับทำสี่คะแนนรวดเอาชนะไทยไปสามเซตรวด
โดยรอบถัดไปเกาหลีใต้จะเข้าไปพบกับจีน
ส่วนไทยหล่นไปเล่นในรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด โดยจะพบกับทีมชาติศรีลังกา
ยุ่นมนชัยยอมรับว่าทีมไทยยังไม่นิ่งพอทำให้เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป
แต่ยังคงมีลุ้นตามเป้าหมายที่วางไว้ก็คือการติดอันดับหนึ่งในห้าให้ได้
เกมนัดนี้เด็กก็พยายามอะนะเด็กก็ทำเต็มที่แล้วล่ะ
เพราะว่าเราค่อนข้างแข่งติดไว้นิดนึงสมรรถภาพเราค่อนข้างลดลงนะฮะ
เพราะว่าเราไปเล่นที่พม่าห้าแมทแล้วก็มาต่อนี่อีกแมทที่ห้าแล้วก็เป็นสิบแมท
ทำให้สมรรถภาพตรงนี้เราน้อยลงไปนิดนึงเพราะว่ามันแข่งติดทุกวันเลยนะฮะ
ก็ไม่เป็นไรเด็กทำเต็มที่ทุกอย่างแล้วนะครับ
โปรแกรมในรอบรองชนะเลิศทีมชาติอิราณจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่น
ขณะที่เกาหลีใต้จะพบกับจีน
ส่วนไทยจะลงแข่งขันกับศรีลังกาในรอบชิงอันดับ ห้า แปด
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ตามเวลาประเทศไทย
ทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวของการแข่งขันวอเล็กบอลชิงแชมป์เอเชีย
รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีจากเมืองเกาสงประเทศจีน
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน